ยังคงครองการเป็นผู้นำนวัตกรรมสีทาบ้านครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ
ณวันนี้มาถึงรุ่นของลูกครับก็คือคุณวรวัตรชัยยศบุรณะนั่นเองนะครับ
สารต่องานของรุ่นพ่อดูแลงานต่อครับแล้วก็สารต่อมุมมองที่บอกว่า
ชอบการคิดต่างครับแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา
แล้วก็อยู่คู่กับการเป็นสีทาบ้านของคนไทยมาต่อเนื่องยาวนาน

ติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ต้องการผลิตสินค้าโดยคนไทย
เพื่อให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ

ดรวรวัฒน์ชัยยศบุรณะ หรือดรหง
ทายาทคนเล็กที่เข้ามาสารต่อกิจการของครอบครัว
ไม่ใช่แค่ผู้นำที่ต้องมีวิสัยทัศน์
แต่ต้องทำให้พนักงานทุกคนมองเห็นเป้าหมายเดียวกัน
โดยเฉพาะความคิดต่างมุ่งสร้างสรรค์
อีกสิบปียี่สิบปีได้ชัดเป็นจุดเดียวกัน
เพราะฉะนั้นทุกคนพยายามที่จะสร้างความแตกต่าง
ทำงานที่มีคุณภาพมาตรฐาน
คำว่าแตกต่างไม่ได้หมายถึงว่าต้องคิดใหม่เสมอนะครับ
คุณสามารถทำสิบสองได้ไหมสิบห้าได้ไหม
อันนี้คือความแตกต่างที่เกิดกับงานเล็กๆของทุกๆแผ
เพราะฉะนั้นพอเวลาแนวคิดเนี่ยมันไปทั่วทั้งองค์กรนะครับ
แล้วทุกคนสามารถทำงานเป็นทีมและร่วมแรงร่วมใจกันได้เนี่ย
มันก็สามารถผลักดันเป็นกลจักรเล็กๆที่หมุนพร้อมๆกัน
ทำให้มันเริ่มเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
ฟันเฟืองธุรกิจจะหมุนไปต่อได้
ด้วยการหยอดน้ำใจให้แก่กันและกัน

แต่วัฒนธรรมองค์กรแบบครอบครัว
คือสิ่งที่สีเบเยอร์ยังคงรักษาเอาไว้

ในเวลาที่โตขึ้นโตขึ้นเรามีพนักงานเป็นพันเนี่ย
เราก็คงจะต้องเริ่มในการใช้
กลยุทธ์การบริหารแบบสมัยใหม่เข้ามา

เรามี culture ที่เป็นแบบครอบครัวครอบครัวอยู่
ถึงวันตรุษจีนวันปีใหม่วันสงกรานต์
เราก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมแบบไทย

มันเป็นวัฒนธรรมเล็กน้อย
ซึ่งมันแตกต่างจากบริษัทใหญ่

เรารู้กันว่าเรามีแกนหลักของเรา

เรามีคนที่ดีขึ้นเข้ามาเริ่มจอยกับเราเรื่อยๆ

จากเป้าเล็กมันก็สำเร็จในเป้าที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ที่สกัดกั้นตั้งแต่ช่วงแรกของการเริ่มงาน

ว่าเราไปจบถึงวิศวะมา

ทวีคูณขึ้นในช่วงที่เรารู้สึกว่า
เรามีไอเดียใหม่ๆเยอะแยะมากมายพรั่งพรู

มันคงต้องใช้เวลาในการค่อยเติบโตไปเรื่อย

พยายาม ผ่อนลงมานะครับ
แล้วก็รู้แล้วก็รู้จักในการวางกลยุทธ์ให้เหมาะสม

พอตรงนี้ปุ๊บพนักงานก็ลดแรงกดดันลง
เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นพาร์ทหนึ่งเป็นส่วนร่วมของการทำงานของเราไปด้วย

เราก็รู้สึกว่าเราผลักดันโครงการมันได้ไหลลื่นขึ้นนะ
โลกวันนี้เต็มไปด้วยการแข่งขัน
สิ่งที่ทำให้สีเบเยอร์ชนะใจลูกค้า

หรือนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น

ในการสร้างนวัตกรรมทุกขั้นตอน

ไปจนถึงการเข้าไปนั่งในหัวใจของผู้บริโภค

ปั่นจักรยานคู่ใจออกไปตะลุยโลกภายนอก

ที่ผู้บริหารสีเบเยอร์ชื่นชอบอย่างมาก
เพราะเหมือนเป็นการเติมปุ๋ยให้กับชีวิต
ผมคิดว่าจริงๆมันเป็นการพักผ่อนอีกแบบหนึ่ง

มันได้อยู่กับตัวเองเวลาที่อยู่บนจักรยานเนี่ย
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการฝึกสติด้วยนะครับ

เวลาทำงานเหนื่อยๆมาตอนเ
ศีล สมาธิ ปัญญา

ให้วรวัฒน์ชัยยศบูรณะ สุขสงบอย่างแท้จริง
หลักชีวิตของผมก็ง่ายก็คือมีศีล
เมื่อไหร่ที่มีศีลเราสร้างให้เกิดสมาธิ
สติก็จะมาแล้วปัญญาก็จะเกิด
ดรฮงทิ้งท้ายว่าคุณภาพต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
ถ้าทำชีวิตของตัวเองให้มีคุณภาพ
ครอบครัวและธุรกิจก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย